คุณผู้ชมคะคืนที่ห้าของการสวดพระอภิษฐรรมคุณแหวนธิติมา
บรรดาศิลปินในวงการบันเทิงยังคงเดินทางไปร่วมอาลัยเป็นจำนวนมากนะคะ
ทางครอบครัวของคุณแหวนก็คือสามีและลูกสาว
บอกว่าได้รับกำลังใจอย่างท่วมท้นจริงค่ะ
พิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนที่ ห้า ของคุณแหวนธิติมาสุตสุนทร
ร็อกเกอร์หญิงคนแรกของเมืองไทย มีนายสัญชัยเองตระกูลหรือเป๊ก
สามีของนักแสดงสาวธัญญาธัญเรศและครอบครัว
พร้อมด้วยกลุ่มศิลปินคอนเสิร์ตรวมพี่รวมน้อง
ร่วมร้องเรามีเราร่วมเป็นเจ้าภาพค่ะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยคนในวงการบันเทิงนะคะ

คุณตู่นันทิดาคุณตุ๊กวิยดาคุณตุ๊กเดือนเต็ม
คุณตู่นพลนุ่นวรนุษย์ป้องนวัฒน์

กลุ่มศิลปินจากคอนเสิร์ตรวมพี่รวมน้องร่วมร้องเรามีเราบอกว่า

แต่ทุกคนยังรู้สึกคิดถึงทุกวัน
รู้สึกปลื้มใจแทนครอบครัว
ที่ได้รับกำลังใจจากคนที่มาร่วมงานโดยตลอดค่ะ
ก็ยังมากเหมือนเดิมแล้วก็ที่บอกนะคะว่า
จริงไม่ได้รวมค่ายหรือรวมใครเลยนะพี่เพื่อนดาราก็มากันอีกเหมือนกันนะคะ
ก็ได้รู้เลยว่าทุกคนรักพี่แหวน
ผมผมว่าผมทันทั้งหมดเลยผมทันตั้งแต่อัลบั้มแรกเลย
ผมทันในทุกยุคของพี่แหวนแล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมงานด้วย
ผมว่าก็เป็นคนที่ในความทรงจำก็คือเป็นคนที่มีแต่รอยยิ้มนะฮะ
เราคิดว่ามันมีแต่ในละครที่แบบว่าแม่เก็บความลับไว้มากที่สุด
ไม่บอกให้ลูกเศร้าจนแบบว่าไปหาเวลาช่วงเวลาที่ดีที่สุด
บอกลูกว่านี่คือทริปสุดท้ายแล้วนะมันเร็วมากฮะมันเร็วจนพวกเรา
ยังไม่รู้สึกว่าพี่แหวนไปไหนเลยด้วยซ้ำไป
ซึ่งวันนี้นะคะคุณปุ๊กกรุงเกษมก็คือสามีของคุณแหวน
ได้เปิดเผยความรู้สึกครั้งแรกกับไทยรัฐทีวี
บอกว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมารู้สึกขอบคุณทุกคน
ที่มาร่วมไว้อาลัยภรรยาอย่างท่วมท้น
ทำให้ตัวเขาเองตัวลูกสาวเข้มแข็งขึ้น
นอกจากนี้ยังเผยถึงการเตรียมงานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่จะถึงด้วยค่ะ ก็เตรียมตามระบบเตรียมตามประเพณีของของไทยราชการไทยอะไรอย่างนี้ทั้งหมดนะก็ ให้มันถูกต้องก็เป็นซีดีปกตินี่แหละนะเป็นเป็นซีดีแหวน แต่มันก็มีไม่เยอะทางทางแกรมมี่ก็ก็ ช่วยจัดหามาให้ก็คงจะ สี่ร้อยห้าร้อยแผ่นตื้นตันใจ
บอกแค่ขอบคุณหรือว่าอะไรอย่างนี้มันก็แค่นี้
แต่จริงมันมากกว่านั้นมันความในใจมันขมกับลูก
รู้สึกเยอะกับ ทั้งสื่อมวลชนเยอะทั้งพวงหลีดเยอะ
ทั้งประชาชนเยอะแฟนเพลงเยอะ
ต่างคนต่างช่วยกันผมก็กำลังใจผมก็แย่ แย่มาก
แต่ลูกช่วยเยอะ ลูกก็ช่วยเยอะดูแลผมอย่างอย่างเยอะตั้งแต่ตื่นมาก็